เป็นคำเตือนฝากมาจากกรมควบคุมโรคค่ะ
อย่างช่วงนี้อย่างที่คุณคุปตนันรายงานไป

มีน้ำท่วมสิ่งที่ต้องระวังเลยคือเหตุจมน้ำ

ว่า หก วันมีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำแล้ว สิบสี่ คน
ซึ่งเป็นเด็กเล็กถึงหกคนด้วยกันค่ะ

ก็คือเรื่องของไฟฟ้าดูด
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงศุกร์

กระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยเลยนะคะว่า

ก็คือการจมน้ำและไฟฟ้าดูดค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาเด็กจมน้ำ
ก็มีการแนะนำประชาชนที่อาศัยในพื้นที่น้ำท่วมนะคะว่า

และปฏิบัติตามคำเตือนอย่างเคร่งครัดด้วย
โดยถ้าหากอยู่ในบริเวณที่มีน้ำท่วม
ควรยึดหลักสามห้ามสองให้ค่ะ
เป็นการป้องกันการจมน้ำ

ห้ามหาปลาเก็บผักในช่วงน้ำไหลหลาก
ห้ามดื่มสุราแล้วลงเล่นน้ำ
ห้ามเด็กเล็กลงเล่นน้ำค่ะ

ทำให้เด็กพลัดตกหรือว่าถูกน้ำพัดไปได้

หรือนำอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ติดตัวไปด้วยค่ะ
ให้ที่สองคือให้เดินทางเป็นกลุ่ม
เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือกันได้เวลามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น

กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
และสำนักสาธารณสุขฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุข
พบว่าสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสี่ คนใน ห้า จังหวัดด้วยกัน
ซึ่งก็คือนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี สงขลา พัทลุง แล้วก็ปัตตานี
ในจำนวนนี้เนี่ยนะคะเป็นเด็กหกคนอายุประมาณ ห้าถึงหก ปีเท่านั้นเอง
สาเหตุก็เกิดจากการลงไปเล่นน้ำแล้วก็พลัดตกน้ำค่ะ
ส่วนกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยเกิดจากการออกไปหาปลาพลัดตกน้ำแล้วก็เรือล่ม